ครอบครัวนี้เขามากันพ่อเป็นคนขับรถไงแล้วทีนี้จังหวะที่เขาเสียหลักหักหลบเนี่ย
คุณผู้ชมไปชนกับรถนะ แล้วก็พุ่งเข้าไปในบ้านคน ครับ
ไอ้เหล็กที่อยู่ในโรงจอดรถอะมันทิ่มทะลุกระจกมาแล้วเบาะหน้าน่ะ
แม่กับลูกน้อยเนี่ยนั่งอยู่คุณผู้ชมเห็นสภาพแบบนี้แล้ว
ใจไม่ดีแม่กับลูกน้อยเป็นอะไรไหมเนี่ย

พุ่งเข้ามามุดเข้าไปในโรงจอดรถตรงถนนสาย
หนองกระบอกที่วัดดอนจันทร์ที่อำเภอบ้านไข้จังหวัดระยอง
มีคนเจ็บไหม ไม่มีค่ะ ไม่ได้อ่านผิดค่ะ ไม่มีทุกคนปลอดภัยค่ะ
ก็เสียหายเหล็กทะลุเข้าไปเนี่ยมันทิ่มใครบ้างไหมฮะ
ใช่ไงชาวบ้านมามุงดูคิดว่าจะต้องมีใครเจ็บใครตายแน่เลย
แต่ทุกคนไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะแล้วคิดดูสิจังหวะที่เหล็กมันทิ่มเข้ามามันพุ่งเข้ามา
แม่กับลูกนั่งอยู่ที่เบาะหน้าข้างคนขับรอดยังไงคุณผู้ชมหวาดเสียวมาก
เราไปคุยกับคนขับกระบะก่อนค่ะชื่อว่านายวิทยาวัฒน์อายุยี่สิบเจ็ดปีเขาเล่าให้ฟังว่าผมอะ
พาครอบครัวพาญาติมาก็มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งหมดหกคนไปเที่ยวงานกาชาติระยอง
เที่ยวเสร็จป๊าบจะเดินทางกลับบ้านขับรถมาอยู่ดีเนี่ยมาถึงตรงนี้
ไอ้ที่บอกว่ามันมีอะไรตัดหน้าเนี่ยคือหมา หมาวิ่งมาตัดหน้ารถกระบะ โอ้
ทำยังไงผมคุมพวงมาลัยอยู่ก็รีบหักพวงมาลัยหลบเลย
ไปชนรถคันอื่นอีกอะนะคะ ทีเนี้ย คุยกับผู้โดยสารที่นั่งมา
ผู้โดยสารคนนั้นคือใครล่ะคนที่นั่งเบาะหน้านั่นแหละคุณแม่ที่นั่งมากับลูกน้อยนี่แหละค่ะ

ใช่นางสาวทิพวันเนี่ยนะคะเธอเล่าให้ฟังว่า
โอ้โหคือด้วยความที่นั่งมาข้างหน้า
คู่กันกับสามีใช่ไหมแล้วเด็กน้อยตัวเล็กก็นั่งอยู่ข้าง
จังหวะนั้นเธอบอกว่าอุ๊ยเธอก็เกือบแล้วแหละ
ทั้งลูกและเธอเนี่ยเกือบจะตายแล้วมันเฉียดไปนิดเดียวเท่านั้นเอง
ตอนนั้นน่ะไอ้จังหวะที่รถมันสายรถมันสะบัด
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้เธอเล่าค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรแล้วทำไมเธอถึงรอดค่ะ

แล้วลูกหนูก็อยู่ตรงนี้ ตกใจอะ ตกใจตั้งแต่หักหลบหมาน้องมาชนอีกคันนึงใช่ไหมคะ

ตกใจมาแล้วค่ะทีนี้แบบ ไม่รู้ว่าเสียงตอนไหน
รู้ตอนรถหยุดอะค่ะ

คนนั่งเลยไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะ ชนข้างหน้าเราก็เลยเอียงอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนแบบไหลตัวเอียงนั่งไม่ได้นั่งตรงอะค่ะนั่ง

เอียงไปชนกับพิงกับคนขับ

แต่เหล็กไม่รู้มันมาตอนไหนรู้สึกจริง
คือตอนที่รถหยุดแล้วค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เอียงไปทางคนขับ
ใช่ค่ะลูกเต็มเลย

แต่ตอนนั่งเธอเอียงไปทางคนขับไปพิงอย่างนี้

เพราะว่าเหล็กที่มาเนี่ยมันพุ่งตรงเสียบด้านตรงนี้ใช่ไหม

หรือว่าเอียงชิดทางฝั่งประตูเนี่ย
โอ้โหหวาดเสียวเลยแหละคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะซึ่งทางตำรวจที่สพบ้านค่ายเนี่ย

เสียหลักพุ่งชนของพุ่งชนกระบะของชาวบ้านที่จอด

อันนั้นเป็นคันแรกแล้วนะที่ได้รับความเสียหาย
แล้วก็ไปพุ่งชนถังขยะสีน้ำเงิน
ถังขยะแตกขยะเกลือนเลยค่ะ
หลังจากนั้นพุ่งไปชนกระบะที่จอดอยู่ในโรงจอดรถ
โอ้โหงั้นแปลว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย

ตำรวจก็คุมตัวคนขับกระบะนี้ไปสอบสวน
แล้วเดี๋ยวจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
แน่นอนค่ะเรื่องของการชดใช้กระบะทั้งสองคัน
เสียหายรวมถึงโรงจอดรถด้วยนะคะ